ทหารที่เมาแล้วกร่างนะครับที่พูดอย่างนี้เพราะคลิปมันออกมาแล้วผมว่าคุณผู้ชมได้ดูแล้วล่ะที่บอกว่าถ้ามาอีกนะนะจะไว้ให้ตายกับอีกอันหนึ่งคือมันเรื่องอะไรเราไปสั่งเขาวิดพื้นดูคลิปอีกที
ไอ้นนท์ พูดกับพี่ดีๆพี่เป็นผู้ใหญ่ไม่งั้นมึงตายเลยนะ อ่าพี่อยากรู้ว่าเป็นยังไง แค่นั้นแหละถ้ากูเห็นพวกมึงร้านนี้ครั้งหนึ่งมึงตาย มึงยังไม่รู้
จักกูว่ากูเป็นใคร กูเรียกมึงมา มึงก็ไม่มา ออกไป น้องมันไม่เกี่ยวนะพี่ กูเรียกมึงออกมา มึงไม่ออกมา ไปเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน

เรียกให้ออกมาไม่มาก็เดินมาหา

หนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายจนสายคล้องหน้ากากอนามัยเนี่ยบาดคอเลยฮะ
ทำให้กลุ่มผู้เสียหายนำโดยนางสาว
ไปแจ้งความสิครับสพรัฐนาธิเบศเหตุเกิดตีสอง สามธันวาคม
นะครับทั้งกลุ่มยืนยันบอกว่าไม่รู้จักทหาร นายนี้มาก่อนเลย
นะครับทางผู้ผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบศรับแจ้งความเสร็จปั๊บ
ก็บอกจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายจะเรียกเจ้าของร้านเหล้ามาให้ปากคำ
นะครับเบื้องต้นผู้ชายที่ก่อเหตุเป็นทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่สิบแปด
ไม่ได้ยศพลตรีนะยศพันเอก ล่าสุดครับตำรวจได้เรียกกลุ่มผู้เสียหายห้าคน
จากทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วมาชี้ที่ใช่ไหม
ใช่คนในรูปไหมทั้งหมดชี้ครับบอกว่าใช่คนนี้แหละคนเดียวกับในคลิป
ส่วนเรื่องการเจรจานะครับผู้เสียหายยินดีเจรจาผ่านกระทรวงยุติธรรมเท่านั้น
นอกจากนี้นะครับมีรายงานด้วยว่านายทหารคนดังกล่าวได้เข้ารายงานตัวกับ
ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดแล้วแล้วผู้บังคับบัญชาก็สั่งทำรงวินัย
เป็นเวลาสามวันก่อนครับ